หลายคนติดตามกันเกี่ยวกับการเมืองสักนิดนึง หลายๆคนเป็นแฟนคลับพี่ปุ่น ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือแดดญี่ปุ่นเนาะตั้งแต่เรียกว่าศึกผู้ว่า
จนมาถึงศึกสนามใหญ่สอสอที่ผ่านมาเนี่ยมีคนพูดถึงพี่ปุ่นกันเยอะเหลือเกิน
ปุ่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณหญิงหน่อยมาตลอดนะฮะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ในภักดิ์ไทยสร้างไทยจนวันนี้เป็นวันที่พี่ปุ่นสิทธาธิวารีเนี่ย
ยื่นลาออกจากสมาชิกพักไทยสร้างไทยแล้วนะฮะอืม
วันนี้มีรายงานข่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ยระบุว่าเอ่อ
พี่ปุ่นสิทธาธิวารีเนี่ยหรือแดดญี่ปุ่นเนี่ยอดีตคันดิเดตนายกรัฐมนตรีจากไทยสร้างไทยเนี่ยนะฮะ
ในช่วงเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาเนี่ยแจ้งยื่นลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยแล้ว
และเป็นที่เรียบร้อยว่าโอเคละณวันนี้คุณ
ปุ่นไม่ได้อยู่พักไทยสร้างไทยแล้วหลายหลายคนก็เลยจับตามองเขาจะไปไหน
นั่นน่ะสิ ความเคลื่อนไหว เขาจะไปไหน เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ปุ่นเนี่ย
อยู่กับเพื่อไทยมานานตั้งแต่สมัยไทยรักไทยอยู่ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณชินวัตร
เป็นนายกรัฐมนตรีไล่มาตลอดแล้วตอนหลังเนี่ยก็คือโอเคแหละ
คุณหญิงสุดารัฐก็ย้ายออกไปเปิดพักใหม่
กันสนามการเมืองใหญ่ก็มีพี่ปุ่นเขาบอกตามขั้นตอนตาม
กฎหมายหรือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย
พรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสอง
กำหนดให้การลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองมีผลสมบูรณ์

นายทะเบียนสมาชิกพักการเมือง

พรรคการเมืองโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วให้สำนักงานเนี่ยเป็นผู้นำเข้าข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับพรรคการเมืองข้อมูลกรรมการบริหารพรรคการเมืองกรรมการสาขาพรรคการเมืองและเป็นตัวแทนการเมืองประจำ
จังหวัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับวันนี้เป็นวันที่พี่ปุ่น
สิ้นสุดสภาพ ของการเป็น สมาชิกสมาชิกพักแต่ความจริงแล้ว
สำหรับภักดิ์ไทยสร้างไทยจริงจริงพักไทยสร้างไทยเนี่ย
ในการเลือกตั้งสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
เขาได้ทั้งหมดหกที่นั่งหกที่นั่งเนี่ยมาจากสอสอเขตห้าที่นั่งนะฮะ
สสเขตอย่างเดียวนะห้าที่นั่งแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
อีกหนึ่งที่นั่งซึ่งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยตอนแรกเป็นของคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ค่ะ ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บคุณหญิงหน่อยก็ลาออก
เพื่อให้อีกท่านหนึ่งเนี่ยได้ไปทำหน้าที่ในสภาอืม
เพราะฉะนั้นโดยแดดดี้ปุ่นสิทธาธิวารีเนี่ยไม่ได้เป็นสส
เพราะว่าอันดับปาร์ตี้ลิสต์ของคุณปุ่นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ห้า
แต่ขณะเดียวกันพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่คนเดียว
ก็มีหลายคนจับตามองว่าพี่ปุ่นเนี่ยจะไปสังกัดกับ พัก
มีคนถามว่าจะไปอยู่ก้าวไกลไหมคะ แววใช่ไหมว่าพี่ปุ่นจะไปอยู่ก้าวไกลไหม
เพราะหลังมีการเห็นพี่ปุ่นไปแหม่ไปกินกาแฟส้มที่พักเก้าไกลบ่อย
ไม่รู้ เลยเขาว่ากันอย่างนั้น ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป